ในขณะที่ตำรวจนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่ที่กำลังจะเข้าไปตรวจค้น

ก็จะย้อนรอยไปดูเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณพลอยศรีฤทธิสินครับ

เป็นจุดที่คนร้ายได้กระโดดลงไปเพื่อหลบหนี
และทิ้งอาวุธปืนของกลางไว้ใต้โครนตม
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก
ซึ่งตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหามาชี้จุดทิ้งของกลาง
และใช้เวลาค้นหานานกว่าสี่ชั่วโมง
จนกระทั่งอาสาชุดประดาน้ำ
งมพบเป็นปืนของกลางขนาด เก้า มิลลิเมตร
นายปิติพลพงถาวรผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า
ไม่ได้ตั้งใจยิงดาบตำรวจเกรียงศักดิ
เพียงแต่ตกใจที่โดนเข้าขอตรวจค้น

เพิ่งมีปากเสียงกับคู่กรณี

เขาก็ตะโกนมาว่าเฮ้ยมึงจอดมึงจอด
พอผมตกใจเสร็จผมก็กระโดดลงจากรถวิ่ง
วิ่งแล้วคราวนี้ผมไปพยายามจะยิงขู่

แล้วพอดีว่ามีพี่คนคนที่ขับรถ

จังหวะที่ผมยิงอยู่พอดีทำให้ผมยิงโดนเขาครับ
เหตุการณ์ยิงอุกอาจเกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกของวันที่สิบมกราคม
ขณะที่ดาบตำรวจเกรียงศักดิ์คงแจ่ม
และสิบตำรวจตรีนัทพรศรีวิเศษ

ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกตรวจพื้นที่ตามปกติ
จนกระทั่งมาถึงปั๊มน้ำมันปอตทถนนพระรามสองย่านบางขุนเทียน
พบชายต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาจอดเติมน้ำมันแต่มีท่าทีมีพิรุษ
ขณะแสดงตัวเข้าขอตรวจค้นชายคนดังกล่าวขัดขืนและเร่งเครื่องหลบหนี
เมื่อเห็นจวนตัวคนร้ายได้ชักปืนยิงใส่ห้าถึงหกนัด
โดยกระสุนได้เฉียวผ่านลำคอและหน้าอก
แต่โชคดีที่ใส่เสื้อเกราะทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก
แล้วไปเจอคนร้าย ท่าทางมีพิรุธ
เขาขับหลบหนีผมก็ไล่ติดตามไป
พอดีรถเขาเครื่องดับ
แล้วก็ผมเห็นเขาดึงอะไรมาผมนึกว่าเป็นยาเสพติด
คู่ตรวจผมโดดลงติดตามไป
ผมก็เอามอไซค์ขี่ไปดักหน้า
พอดีมีรถพ่วงขวางอยู่

พ้นรถพ่วงนิดนึงก็ก็ยิงใส่แล้ว
ขณะที่นางอรวรรณใจสุวรรณแฟนสาวของดาบตำรวจเกรียงศักดิ์ยอมรับว่า
หลังทราบข่าวก็รู้สึกตกใจ
แต่โชคดีที่มีเสื้อเกราะทำให้ไม่บาดเจ็บมาก
พร้อมบอกให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในลักษณะนี้ระวังตัวมากขึ้น
พอเราสอบถามเจ้าหน้าที่ที่โทรมานะคะว่า

ถ้ามีเสื้อเกราะมันจะมันจะเบามากกับการโดนกระสุน
เป็นคนที่ทำงานด้วยความตั้งใจค่ะ
ก็เลยประสบอุบัติเหตุอย่างนี้บ่อยมาก
บางครั้งก็มีครั้งหนึ่งกลิ้งไปใต้รถทัวร์

เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่ตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่และถูกคนร้ายยิงจนได้รับบาดเจ็บ
เพราะก่อนหน้านี้ได้มีเหตุการณ์ยิงตำรวจ

ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา
ขณะที่ดาบตำรวจธนุวงศ์สุธรรม
ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสังกัดชุดจู่โจมตำรวจนครบาลคลองตัน

ก่อนพบกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัย
รวมตัวกันบริเวณใต้สะพานลอย
หน้าเมรีอาบอบนวดถนนเพชรบุรี

ก่อนที่จะถูกกลุ่มวัยรุ่นยิงปืนเข้าใส่สี่นัด

ถูกยิงเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการ

ทบทวนยุทธวิธีปฏิบัติตัว
และตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันตัว

เสื้อเกราะให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้

ถือเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายตลอดเวลา